ที่จังหวัดตากกันหน่อยไปดูสองพ่อลูกเขาขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุเขาโล้นเขาบอกว่างานนี้มีเรื่องขนลุกเกิดขึ้นด้วยค่ะ
มาเลยมาเลยพระธาตุเขาโล้นนะคะบริเวณท้ายหมู่บ้านชะลาดตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
แต่ว่ามีเรื่องน่าขนลุกเกิดขึ้น
คือลูกสาวของคุณทิติพงศ์เนี่ยนะคะน้องนบพรเนี่ยนะคะ
ชื่อเล่นว่าน้องปิ่นนะน้องปิ่นอายุสิบเจ็ดปี
น้องปิ่นบอกงี้ว่าน้องปิ่นได้ยินเสียงงู
ระหว่างที่เดินตามคุณพ่อเข้าไปในองค์เจดีทรงสามเหลี่ยมโบราณ
แล้วน้องปิ่นบอกว่าขณะที่จะเดินเข้าไปในองค์เจดีตามคุณพ่อ
ตกใจแบบหยุดชะงักเลยเพราะว่าได้ยินเสียงงูแบบฟ่อฟ่อฟ่ออย่างนี้
สามรอบคุณ ฟอฟอฟอ สามรอบ
สามรอบแล้วน้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินด้วยนะ แล้วก็เดินขึ้นไปบนพระธาตุเขาโล้นแห่งนี้เป็นครั้งแรกด้วย อืม
แล้วไม่ได้ยินเสียงงูแบบนี้แล้วหลังจากนั้นนะเดินไปที่รูปปั้นพญานาคไปคนเดียวเลย
พื่อจะไปยกมืออธิษฐานกราบไหว้ขอพรนะคะ
คุณทิติพงศ์คุณพ่อบอกว่าสถานที่แห่งเนี้ยเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับแม่น้ำปิงมาตั้งแต่โบราณโบราณ อาจจะเป็นที่สถิตขององค์พญานาคด้วย
แล้วก็เชื่อว่าเสียงงูที่ลูกสาวได้ยินเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของพญานาคหรือบริวารของพญานาคไหม
เขาก็เลยเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่อดีตมีจิตที่สื่อถึงกัน
แต่มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ให้ดูองค์พญานาคที่เนี่ยสวยไหม
เป็นสีเหมือนสีนินอะแต่เป็นเหลือบอะค่ะ
ซึ่งพญานาคอย่างที่เราทราบกันดีว่าพญานาคจะมีหลายตระกูล
สีทองสีเหลืองสีเขียวอะไรก็ว่ากันไปแต่องค์นี้สวยเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถ้าได้ยินเสียงงูลองมองหาอย่าไปเข้าใกล้อันตรายเหมือนกัน
ถึงสามฟ่อ ใช่ ฟ่อเดี๋ยวก็วิ่งลงแล้วคุณอะ ค่ะ
อันตรายเหมือนกันถ้าเป็นงูจริงอะนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อก็น่าสนใจเหมือนกัน